จับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่อง
ฝนใต้หลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์จะดีขึ้น
แต่ยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับเพราะว่า
สัปดาห์หน้ายังคงมีโอกาสเจอฝนตกอีก
จะเป็นจุดไหนที่จะต้องระวังต้องติดตาม
จากในพื้นที่ภาคใต้แล้วยังมีหลายจุดละทีเดียว
หลังจากนี้เป็นต้นไปต้องเตรียมรับมือสถานการณ์ฝน
เช่นเดียวกันนะครับมาเริ่มต้นวันนี้ด้วยภาพดาวเทียมครับ
ซึ่งเป็นภาพกลุ่มก้อนเมฆเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
สังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
กลุ่มก้อนเมฆยังคงปกกลุ่มหนาตานะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ซึ่งเมฆเหล่านี้เองจะสังเกตว่าจุดสีเหลือง
คือกลุ่มเมฆฝนหายไปเยอะเลยนะครับ

คือกลุ่มเมฆธรรมดาเท่านั้น
ช่วงเย็นที่ผ่านมาครับกลุ่มเมฆเหล่านี้
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเมฆฝนกลุ่มเมฆธรรมดา
ส่วนใหญ่ได้เคลื่อนที่ลงทะเลไปทางทิศตะวันตกนะครับ

นี่คือลักษณะการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝน
จากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไรดูดีนะครับ
จะสังเกตว่าหลังจากนี้กลุ่มฝนนั้นจะค่อยเคลื่อน
ประชิดทางฝั่งตะวันตกของประเทศเมียนมานะครับ
แล้วก็มุ่งหน้าสู่บริเวณอ่าวมอตมะ
หลังจากนั้นก็จะค่อยสลายตัวไป
ในขณะที่สีเขียวคือจุดที่ยังคงมีโอกาส
เกิดฝนตกปล่อยยังคงปกคลุมเป็นวงกว้าง
ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลาง
ภาคกลางตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของภาคกลางนะครับในขณะเดียวกันจุดตรงนี้นะครับคือกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ซึ่งเป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากการ
ของพายุดีเปรสชันที่ขณะนี้เองได้เคลื่อนที่ถล่มบริเวณฟิลิปปินส์คาดกันว่ากลุ่มฝนกลุ่มนี้จะไม่ส่ง
ต่อสถานการณ์ฝนเมืองไทยมากเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่า
ในช่วงต้นสัปดาห์หน้าวันจันทร์ครับจะสังเกตว่าในบริเวณอ่าวไทย
ก่อตัวของกลุ่มฝนอีกหนึ่งกลุ่ม
และกลุ่มฝนกลุ่มนี้เองมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้ามา
กลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
ในช่วงตั้งแต่วันอังคารต่อเนื่องไปจนถึงวันพฤหัสสบดี
ซึ่งกลุ่มฝนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากปัจจัยที่แตกต่างกันกับกลุ่มฝนก่อนหน้านี้
กลุ่มฝนก่อนหน้านี้เป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากหย่อมฝนหย่อมใหญ่นะครับ
แต่ว่ากลุ่มฝนที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านั้น
เป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
หรือว่ามรสุมฤดูหนาวที่จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ
จึงสามารถที่จะหอบเอาไอน้ำมาปะทะกับแนวเขาต่างทำให้เกิดกลุ่มฝนได้

ฟ้าคือมวลอากาศเย็นในช่วงกลางสัปดาห์หน้าจะสังเกตว่า
มีการย้อยลงมาในบริเวณพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย
นั่นก็หมายความว่าในกลางสัปดาห์หน้าอากาศก็จะเย็นลง
บางพื้นที่อุณหภูมินั้นจะเย็นลงฮวบเลยทีเดียวนะครับ
ที่เป็นแบบนี้เนื่องจากตอนนี้เองฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญครับ

ที่เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำมาในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
เป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
เลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ทำให้ตอนนี้หลายจุดในพื้นที่ภาคเหนือมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้ก็จะพาดผ่านต่อไปในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ภาคกลางแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกตามลำดับ
สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของฝนฟ้าขนองลมกระโชคแรง
แล้วก็ลูกเห็บที่จะมีโอกาสตกโดยเฉพาะ สองสาม วันนี้นะครับ

สำหรับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเมืองไทยของเราครับ
ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ